คุณผู้ชมเริ่มส่งหน้าจอเข้ามาทักทายกันแล้ว
นะฮะบอกรถปลดทุกข์มาแล้วนะ
แล้วก็บอกว่าที่แหลมฟ้าผ่าอากาศร้อนมาก

แต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องร้องทุกข์ค่ะ

เราก็นึกถึงสิ่งปลูกสร้างที่มีความมั่นคงแข็งแรง
เพื่อที่จะเป็นสถานที่ที่มีความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านไม่แข็งแรงต่อไปเนี่ย

เรื่องนี้ชาวบ้านที่ซอยประเสริฐมนุกิจสิบสี่ร้องทุกข์เข้ามา

เพราะว่าบ้านที่อยู่มาสามสิบกว่าปีตอนนี้มีรอยแตกร้าว
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นผลกระทบมาจากการปรับพื้นที่
เพื่อที่จะสร้างโครงการที่เป็นคอนโดมิเนียมสูงถึง สิบเจ็ด ชั้น

เวลาบ้านเราอยู่ดีแล้วแบบบ้านแถวบ้านมาต่อเติมหรืออะไรอย่างนี้

นี่หลังบ้านผมเขาต่อเติมเขาตอกเสาตึง
เราก็นั่งดูโคมไฟในบ้านเราโคมไฟสั่นตึ้ง
ก็เดินเข้าไปถามพี่บ้านผมจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
กังวลใจ เป็นความกังวลมันเกิดขึ้นได้นะแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ
และยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่

ทีนี้ชาวบ้านก็เลยเกิดความไม่มั่นใจแล้วก็ความกังวลใจ
ครับ ไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ จากคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวค่ะ
เพิ่มเติมขึ้นมาเราก็ยินดี สิ่งที่ผ่านมาผมชำระจ่ายเช็คไปเนี่ยเป็นจำนวนกว่าล้านหนึ่งหนึ่งล้านบาท

ดังนั้นการแสดงเจตนาเจตนารมณ์ของผมเอง

สิ่งที่เกิดขึ้นมา ยี่สิบ หลังผม

กระบวนการของความรับผิดชอบก็ดี
กระบวนการของเจตนารมณ์ที่ดีก็ดี
มันไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับชุมชน
เจ้าของโครงการคอนโดมิเนียม สิบเจ็ด ชั้น

กับชาวบ้านในซอยประเสริฐมนุกิจสิบสี่
หลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการถมดินปรับพื้นที่
เพื่อเตรียมก่อสร้างคอนโดมิเนียมสูง สิบเจ็ด ชั้น

โดยไม่มีการป้องกันและสร้างความเดือดร้อนให้ กับชาว บ้าน ที่เกี่ยวข้องกับการ เกิด สร้างอา
รอยแตกร้าวภายในบ้านของนายชูเดชภูผาทิพย์
ชาวบ้านในซอยประเสริฐมนูกิจ สิบสี่

เพื่อก่อสร้างโครงการคอนโดมิเนียม
เนื่องจากรถบรรทุกที่ขนดินวิ่งเข้าออกมาด้วยความเร็วและตลอดทั้งวัน
จึงส่งผลให้บ้านของเขาเป็นรอยแตกร้าว
ทั้งที่อยู่มานานกว่า สามสิบ ปีก็ไม่เคยเกิดปัญหานี้ขึ้น
ดึกดื่นค่ำคืนก็ทำกันตลอดเวลาเสียงดัง
เพราะเวลาเขาดำดินเทดินลงแล้วเนี่ย

กระเทือนที่สุดแล้วก็เสียงดังที่สุด
ฝุ่นละอองมากที่สุด
เช่นเดียวกับนายภูวดลบุรพาพงศ์
ที่ต้องปูพื้นหน้าบ้านและทำกำแพงบ้านใหม่
หลังจากถูกดินสไลด์พังลงไป

ซึ่งมีการถมดินปรับพื้นที่ดังกล่าว
จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้รู้สึกกังวล
หากมีการก่อสร้างโครงการคอนโดมิเนียมสูง สิบเจ็ด ชั้น
จะมีผลกระทบตามมามากกว่านี้อย่างแน่นอน
กำแพงเขาให้มาห้าหมื่นห้า แล้วก็ไอ้ปั๊มน้ำ สามหมื่นห้า

เจ้าของโครงการคอนโดมิเนียมจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้น
แต่ชาวบ้านในซอยประเสริฐมนุกิจสิบสี่มองว่า
เป็นการแก้ปัญหาแบบปลายเหตุ
และเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบานปลายขึ้น
จึงอยากขอร้องให้เจ้าของโครงการพิจารณาความสูงของคอนโดมิเนียมอีกครั้ง
ในส่วนของบ้านที่ล้าวคงไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง
เพราะว่าเราก็ทำของเราเราไม่อยากจะเรียกร้องเขามาก

ก็คงจะให้เขาปรับลดโครงการ
อย่างน้อยผลกระทบมันจะได้ลดลง
จริงอยู่คุณคุณเนี่ยมาเยียวยาให้เราเนี่ย
แต่ถามว่าทุกวันเนี่ยผมต้องมานั่งยกของคน
เท่าคนแก่มานั่งยกของแล้วฝุ่นละออง
มันไม่คุ้มกันหรอกใช่ไหม
เราเคยอยู่อย่างสุขสงบมาเนี่ย
นี่ปัญหาเนี่ยไอ้เรื่องน้ำท่วมผมว่ามันมีแน่

นายพลยุทธ์มงคลเจริญศรีผู้จัดการโครงการบอกว่า
ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความเข้าใจไม่ตรงกัน

และจากนี้ไปทางโครงการจะลงพื้นที่
พร้อมกับทำความเข้าใจให้กับชุมชนมากขึ้น
ส่วนเรื่องลดจำนวนชั้นของโครงการคอนโดมิเนียมนั้น
รับว่าไม่สามารถจะปรับลดได้
เนื่องจากมีเงื่อนไขในการออกแบบ
จริงเราเงื่อนไขของการออกแบบแต่ละอย่าง
มันมีเงื่อนไขความต้องการต่างกันไปนะครับ

ความต้องการวิถีชีวิตหลายอย่างที่เรามาผนวกกับ

ผมในความคิดผมอาจจะไม่จำเป็นต้องเรื่องความสูง
การสื่อสารที่ผ่านมาเนี่ยในนามเจ้าของเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง
ในนามผู้บริหารอาจจะยังไม่ถึง

จะทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
ไม่ว่าปัญหาครั้งนี้จะมีบทสรุปออกมาอย่างไร
เชื่อว่าหากทุกฝ่ายมีความจริงใจต่อกัน

ก็สามารถเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันได้

ใครที่เคยเจอปัญหาครับคล้ายครับคา

แต่ว่าเรื่องของการเจรจาไก่เกลีย

ก็ทางหน่วยงานทางเจ้าของกิจการรับผิดชอบ
แต่ว่าชาวบ้านบอกแล้วจะมั่นใจได้อย่างไร

นั่นก็คือทางด้านของสำนักงานเขตลาดพร้าว
พูดคุยกับผู้มนวยการเขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนะครับ
พอสุธินวิกัยกิจอยู่ในสายกับเราแล้ว

ครับสวัสดีครับท่านผู้ อำนวยการและก็ท่านประชาชนที่ชมท่านครับ ค่ะ ครับผอ.
ครับเห็นเขาจัดเวทีในการพูดคุยกันแล้ว
แต่ว่าข้อตกลงในเวทีมันดีหรือไม่ดียังไงฮะ

ครับคือการที่ มีข้อพิพาทระหว่าง ประชาชนด้วยกัน
หรือว่าจากหน่วยงานต่างที่มีข้อพิพาท
แล้วเราก็เป็นตัวกลางให้ก็ถือว่าเป็น หน้าที่หนึ่งของเขตสำนักงานเขตนะครับครับ
เป็นหน้าที่หนึ่งในการไกลเกลี่ยหาข้อยุติ
อันนี้ก็ถือว่าเมื่อทางชุมชนนะครับเอ่อ
วันนั้นก็มีทางชุมชนหมู่บ้านจิรติกรและหมู่บ้านเจริญศุกร์
ก็ขอให้ทางเขตเนี่ยช่วยเป็นตัวกลาง เชื่อม
ในการที่จะมีการประชุมระหว่าง บริษัทเพิ่มเพิ่มพูนพร็อพเพอร์ตี้
คือโครงการคอนโดมิเนียมทีนิโอนะครับ
เราก็ยินดีนะครับที่จัดเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องไปทั้งหมด
ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปร่วมด้วย
เพื่อประชาชนมีข้อสงสัยในจุดใด
ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะได้ชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบ
อย่างอย่างอย่างอย่างอย่างส่งแท้นะครับ เพื่อได้คลายความกังวลใจให้กับประชาชนนะครับ ครับ
แล้วในเวทีนั้นคลายความกังวลได้บ้างไหมฮะท่านผอครับ
ก็รู้สึกว่าประชาชนก็คลายกังวลได้ในส่วนหนึ่งนะครับ
ก็ถือว่าเขายังคางเกรงใจว่าถ้ามีการก่อสร้างแล้วมีความเดือดร้อนขึ้นมา
แล้วใครจะรับผิดชอบอยู่อย่างไม่มีความสุข
เพราะฉะนั้นทางสำนักเขตก็ตระหนักในเรื่องนี้ว่า
อันดับแรกนี้ต้องดูความเดือดร้อนของประชาชนเป็นหลัก นะครับ ครับ
ส่วนที่ความเดือดร้อนนี่ต้องต้องไปคู่ขนานกับการดำเนินการตามกฎหมายด้วย
เพราะฉะนั้นเมื่อบริษัทจะก่อสร้างคอนโดมิเนียมในบริเวณใดก็ตาม
ถ้ากฎหมายอำนาจดำเนินการได้
อันนี้เราถือว่าเขาแบบตามกฎหมายและกฎหมายอำนาจถูกต้อง
มีการผ่านขั้นตอนการยื่นแบบต่างนะครับ
แล้วก็อาคารสูงนี้ต้องผ่านการไม่ไม่ไม่ไม่อยู่ในอำนาจของสำนักงานเขตก็ตามอยู่ในอำนาจของ
สำนักการโยธานะครับสำนักการโยธาต้องดูแบบแปลนต่าง

เมื่อการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ต้องผ่านรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ต้องผ่านตัวนี้สำคัญเพราะปัจจุบันนี้ยังไม่มีการอนุญาต
ไม่ได้ผ่านขั้นตอนอยู่ระหว่างการรายงานผลกระทบ
อย่างนั้นยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อ๋อเหรอ
ตรงนี้ต้องผ่านขั้นตอนนี้เมื่อประชาชนส่วนหนึ่งมีความเดือดร้อนในเรื่องนี้ครับเนี่ย
ก็ต้องเอาผลกระทบของประชาชนตรงนี้ไปคำนึงด้วย

ตกลงยังไม่มีเอกสารออกมาให้ให้ดูกันเหรอฮะหรือว่า
ผ่าน เพราะฉะนั้นสอบถามทางบริษัทที่รับตรงนี้ไปแล้วนะดำเนินการให้กับบริษัททางโครงการเนี้ย
ปรากฏเขาอยู่ระหว่าง การดำเนินการอยู่ อ่าฮะ
ทีนี้ทางบริษัทบอกมาด้วยไหมคะ

ยังไม่ได้บอกในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องทำโดยละเอียด
เพราะยิ่งประชาชน ผลกระทบประชาชนมาก
มีการร้องเรียนมากนี่ผมก็คิดว่าตรงเนี้ย
เป็นเป็นส่วนที่ต้องคำนึงเป็นกรณีพิเศษ
ในการที่จะ รายงานผลออกมา อืม
เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่
คำนึงเป็นกรณีพิเศษด้วยมากอย่างมากเลยครับ
ผอครับในทางทางด้านของผอกับทางกทมเอง

จะให้แนะนำให้ประชาชนเขาไป
ยื่นเรื่องต่อกระทรวงทรัพย์หรือเปล่าหรือยังไงต่อฮะ
คืออันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ
เพราะอย่างน้อยก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่

เขามีความ ประสงค์อย่างไรเดือดร้อนอย่างไรอืม

เป็นส่วนหนึ่งที่จะก็จะดีเหมือนกันนะครับ
ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ประชาชนให้มากที่สุด
แล้วก็ เมื่อผ่านตรงจุดนี้ไปแล้ว ใช่ครับ
มีการอนุญาตเรียบร้อยแล้วส่วน
อันนี้ก็คือดำเนินการตามกฎหมายไป

เราไม่สามารถที่จะไปยับยั้งหรือระงับอะไรก็ได้นะครับ

มันเมื่อมีการอนุญาตแล้วมันอยู่ในเงื่อนไขใช้

บริษัทจะต้องคำนึงถึงจุดนี้มากที่สุด
เพราะฉะนั้นจะ มีกฎหมายบังคับเขากำกับ ค่ะ

ในฐานะเขตดูแลทุกสุขของประชาชน
เราก็ให้ความสำคัญกับปัญหาที่ประชาชนได้รับผลกระทบ
ถ้าเกิดว่าบริษัททำอะไรไม่ถูกต้อง
เราต้องให้มีการแก้ไขเป็นที่พอใจของประชาชน
แล้วก็ให้ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย
ไม่งั้นเราก็อาจจะมีขั้นตอนที่จะรายงานเข้าไปทางสำนักการโยธา
เพื่อในเรื่องการระงับ ในส่วนนั้น ระงับยับยั้ง
อานะครับยับยั้งไว้ชั่วคราวต่างๆเนี้ย

นะครับ ค่ะผอคะแล้วกรณีที่ข้อเสนอของชาวบ้าน
บอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดว่าคอนโดมิเนียม
ลดความสูงจาก สิบเจ็ด ชั้น ลงมาเหลือ แปดถึงสิบ ชั้น
ตรงนี้มีการชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจ

วันนั้นก็ชาวบ้านก็ฝากบริษัทไปเหมือนกัน
บริษัทก็จะไปเข้าบอร์ดเขาอีกครั้งหนึ่ง
คาดว่าจะนัดประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อทำความเข้าใจและก็กับประชาชน
แล้วก็บริษัทในส่วนนี้น่าจะ คิดว่าต่อไป
ผมใช้เป็นสำนักงานเขตเป็นส่วนเป็นส่วนเป็นกลาง
ส่วนที่เป็นสถานที่ที่เป็นกลางที่จะ อำนวยความสะดวกกับทุกฝ่ายก็ก็คาดว่าไว้ว่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งในวันที่สี่ กุมภาพันธ์ อ่านับแต่ ช่วงต้น นะครับ เว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยอาจจะเป็นรองผู้ว่าการกรุงเทพมหานครที่ดูแล ครับอือฮึ ครับ ค่ะค่ะ อือฮึกุมภาพันธ์ โอเคครับ สี่กุมภานะคะ โอเคค่ะ ครับ
เช่นว่ารองพลตรีตามไทยท่านก็ดูแลเรื่องทุกสุขของ ประชาชนด้วย บางที ท่านอาจจะเข้ามามีส่วนร่วมที่จะมาร่วมประชุมท่านก็บอกว่าถ้าถ้าจัดได้ถ้ามาไม่ติดภารกิจเร่งด่วนเนี่ย ก็อาจจะมาร่วม โยธาอืม ครับ ค่ะจะมา ด้วย
ครับงั้นเราขออนุญาตตามติดต่อ
มีการประชุมครั้งต่อไปนะครับขอบคุณ
ท่านผอสำนักงานเขตลาดพร้าวด้วย

นะครับขอบคุณครับที่เข้าสายกับเรา

ขอให้ทางกระทรวงทรัพย์เขาตรวจสอบหน่อย

คุณโดยเฉพาะเรื่องข้อเสนอของชาวบ้านนะคะ
ที่บอกมาเรื่องของการลดระดับความสูงของคอนโด

แล้วก็วันที่สี่กุมภาคาดว่าจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวเรานำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งแน่นอนค่ะ